ไปดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดตรังค่ะ
โทษคดียาเสพติดแล้วก็ไปเสพยาอีกเสพจนหลอนค่ะ
แล้วก็ใช้ปืนยิงภรรยาได้รับบาดเจ็บ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจสพย่านตาขาวไปคุมตัว
นายปิยวัฒน์ชูเนธอายุสามสิบแปดปีค่ะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับ
สารภาพที่บ้านที่เกิดเหตุในตำบลนาชุมเห็ดย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ
นายปิยวัฒน์ใช้อาวุธปืนยิงนางสาวถนิมมาศ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีบาดเจ็บสาหัสกระสุนเฉี่ยวศีรษะ
เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะคะโดยสุดท้ายแล้วนายปียวัตรเองเนี่ย
ก็ไปถูกจับกลุ่มที่บ้านเพื่อนนะคะแล้วก็ไปซ่อนยาบ้าไว้ด้วย
อยู่ที่เบาะรถมอเตอร์ไซค์สี่ร้อยห้าเมตรค่ะนะ
มีมือถือในกระเป๋ากางเกงอีกสองเครื่องนะ
ตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน นายปิยวัฒน์ให้การบอกว่าเสพยาบ้า
แล้วก็เกิดความหึงหวงภรรยา จนมีปากเสียงกันหน้าห้องน้ำครับ
แล้วก็เกิดยื้อแย่งปืนกันจนปืนลั่นใส่ภรรยา พอเกิดเหตุ
ตัวเองก็เป็นคนโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า ให้มารับภรรยา แล้วก็รอดูอาการ
กู้ชีพเนี่ยมาหลังจากนั้นก็หนีไปบ้านเพื่อน
แล้วก็มาถูกจับในที่สุดนี่แหละค่ะตำรวจไปค้นในบ้านค่ะ
บันไดทางขึ้นชั้นสองมีกระเป๋าผ้าสีฟ้า
พลาสติกขนาดเล็กนะคะอุปกรณ์เสพยาบ้า
แล้วก็พบยาบ้าด้วยห้าเม็ดซ่อนอยู่ในท่อพีวีซี
แขวนที่ฝาผนังห้องน้ำ ก็ยึดอาวุธปืนสั้น
กึ่งอัตโนมัติหนึ่งกระบอกมีกระสุนขนาดจุดสามแปดในรังเพลิงหนึ่งนัด
ซองแมกกาซีนปลอกกระสุนจุดสามแปด สองปลอก
แล้วก็ชิ้นส่วนกระสุนปืนตกอยู่หน้าห้องน้ำ
นายปิยวัฒน์เนี่ยนะคะถ้าไปดูประวัติ
ก็จะพบว่าเคยต้องโทษคดียาเสพติดและเพิ่งพ้นโทษมาหกเดือนเท่านั้นเอง
แต่ก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะเขาเคยมีภรรยาแล้วแต่ว่าเลิกกัน
เพราะว่าภรรยาทนพฤติกรรมไม่ไหวจนมาอยู่กินกับภรรยาคนล่าสุด
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งค่ะตอนนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาสี่ข้อนะคะ
พยายามฆ่าผู้อื่นมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายเสพยาเสพติด
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองค่ะ